สวัสดีค่ะ ถึงเวลาชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ำหน่อยแต่หลายคนคงเฝ้ารอที่จะตีแสกหน้ากันวันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นนอกจากเฝ้ารอเรื่องของประเด็นตีแสกหน้าแล้ว
ใครเฝ้ารอเสื้อยืดชุวิตตีแสกหน้าบ้าง
คุณชวิตค่ะอยากจะดูนี่เลย เป็นพรีเซนเตอร์เองนะคะ

ส่งไลน์เข้ามาค่ะแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่าง
อย่าลืมแฮชแท็กตีแสกหน้าตัวโตเอาชัดเลยนะคะ
ข้อความไหนแสดงความคิดเห็นมาได้ถูกใจ
เราจะมอบเสื้อยืดที่ระลึกชูวิตตีแสกหน้าให้
เสื้อยืดพิเศษหาซื้อที่ไหนไม่ได้ขอก็ไม่ได้ด้วย
ต้องเล่นเกมกันนะคะก็ร่วมสนุกกันได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ตั้งแต่เมื่อวานี้ไปถึงหกตุลา
นี่นึกว่าใส่เหมือนเสื้อคุณชุวิตเลยคุณนิวก็ต้องใส่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันใส่มาเมื่อวานคุณมิ้นใส่มา
ใช่นะฮะวันนี้ผมต้องแสดงความยินดีกับบุคคลคนหนึ่ง
หมายความว่าเมื่อผ่านพ้นสารการตัดสินของสารชั้นต้นแล้ว
ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
สิงหา ศาลไม่ได้ให้ประกัน
ตัวก็ไปอยู่ที่เรือนจำพิเศษนะฮะมีสถานะก็เป็นแค่ผู้ต้องขัง
คือคดียังไม่สิ้นสุดในวันนี้เนี่ยสารดีกาได้อนุมัติให้ ประกันตัว
โดยมีเงื่อนไขว่าต้องไปรายงานตัวทุกสามเดือน
และห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ถ้าจะออกนอกประเทศก็ต้องขออนุญาต
ให้สารอนุญาตเสียก่อน ค่ะ นะครับสารดีกาให้ประกันตัวเอ่อ
คุณสรยุทธ์และคุณมณฑาในคดีไล่ส้มตีหลักทรัพย์คนละห้าล้านบาท
ห้ามออกนอกประเทศรายงานตัวทุกสามเดือนพร้อมดีกาวินิจฉัยปัญหา
ข้อเท็จจริงได้ คือหลายคนยังไม่เข้าใจครับ
ผมจะอธิบายให้ฟังสั้นนะ คุณนิวครับ คือกรณีนี้ ความหมาย ของกรณีนี้
สารชั้นต้นเนี่ยลงสิบสามปีสี่เดือน หกกระทงกระทงละสามปีสี่เดือน ค่ะ
หกกระทงก็สิบสามปีสี่เดือน ชั้นชั้นศาลอุทธรณ์ยืน อืม
ยืนตามสารชั้นต้นก็คือสิบสามปีสี่แล้วครับ
ในกรณีนี้ก็เข้ามาตราสองหนึ่งแปดที่ท่านโฆษกสารยุติธรรม
ท่านสืบพงศ์ท่านเคยบอกเอาไว้นะฮะก็คือถ้าสารชั้นต้น
ศาลอุทธรณ์พิพากษาเหมือนกัน คือลง หรือมีแก้ไขเพียงเล็กน้อย อืม ค่ะ
กรณีที่ติดคุกกระทงละไม่เกินห้าปีถือว่าเป็นคดีต้องห้ามดีกา
หมายความว่าดีการไม่ได้ ดีการในข้อเท็จจริงไม่ได้แล้วจบนะฮะ
แต่ยกเว้นมีผู้พิพากษาท่านใดในศาลชั้นต้นก็ดีในสารอุทธรณ์ก็ดี
หรืออธิบดีกรมอายการคืออายการสูงสุด
เซ็นรับรองดีกาให้ นะฮะก็วันนี้ก็ปรากฏว่ามีสารชั้นต้นนะฮะ
ได้เซ็นรับรองดีกาให้คุณสรยุทธ์ที่จะดีกาเพื่อต่อสู้นะฮะ
ข้อเท็จจริงต่อไป จากนั้น ก็ยื่นประกันตัวนะฮะ
สารดีกาก็อนุมัติให้เพราะว่าคุณมีการรับรองดีการแล้ว
ก็ถือว่าโอเคให้คุณประกันตัวได้โดยตีหลักทรัพย์ไว้ห้าล้านนะฮะ
ทั้งสองคนคือจำเลยที่สามกับจำเลยที่สี่ในคดีไล่ส้มนั้นก็
คุณสรยุทธ์ก็ได้ออกมาต่อสู้คดีข้างนอกแม่คุณนิวรู้ไหม ทำไมคะ?
อยู่ข้างในเนี่ยรอประกันตัวเนี่ยโอ้โห มันอึดอัด
มันต้องฟังเสียงกุญแจ ที่คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นเสียงสวรรค์ใช่ไหม ใช่
คืออย่างนี้ครับกรมราชธรรมเขาบอกสามโมงเนี่ย
ก็ให้ผู้ต้องขังเข้าเรือนจำให้หมดเข้าเรือนนอนนะ
ระหว่างเข้าเรือนนอนเนี่ยคือการปล่อยหมายเนี่ย
คือกรมราชธรรมเนี่ยเป็นแค่เหมือนกับคนที่คอยดูแลนักโทษ ค่ะ
ไม่มีอำนาจสิ่งต่างขึ้นอยู่กับศาล
สารจะให้ประกันตัวก็ต้องมีหมายปล่อยมา
เมื่อมีหมายปล่อยหมายปล่อยเนี่ยจะมาพร้อมกับรถเรือนจำล่ะพูดง่าย
มาช่วงเวลาไหนมาช่วงเย็นฮะหลังจากที่ทั้งที่คุกที่ที่ขอโทษนะ
ที่ที่ศาลปิดทำการแล้ว
ก็จะมีพวกที่ตกค้างประกันตัวไม่ได้นะฮะ
สารสั่งจำคุกนะฮะทางเรือนจำก็จะเอารถเนี่ย
เอานักโทษต่างเนี่ยนักผู้ต้องขังต่างเนี่ย
ไปส่งเรือนจำแต่ละที่ ในช่วงนั้นก็ถือโอกาสเอาหมายสารมาด้วย
หมายปล่อยนะฮะดังนั้นก็จะสังเกตได้ฮะ
ไม่มีปล่อยกลางวันครับ ต้องปล่อยช่วงเย็น เป็นช่วงเวลาหลัง
ช่วงเย็นต้องปล่อยช่วงเย็นอย่างนี้ทุกครั้งครับนะ
หกโมงทุ่มนึงแล้วแต่ว่า อ่ารถติดไม่ติด ถ้ารถติดนะฮะ
รถทางเรือนจำกว่าจะรับมาจากสารอาญากรุงเทพใต้หรือสารรัชดาเนี่ย
กว่าจะขับไปถึงเรือนจำที่แจ้งวัฒนะงามวงวานเนี่ย
ก็ต้องใช้เวลาไปถึงช่วงเย็นก็เอาหมายปล่อยเนี่ยไปให้นะครับ
เมื่อเอาไปให้แล้วทางเรือนจำเนี่ยก็จะต้องไปเปิดห้องขัง
ถูกไหมครับ ในระหว่างเดินไปเนี่ย ว่าว่าใครจะได้รับการ
พวงกุญแจมันใหญ่ ทางผู้คุมเนี่ยก็จะเดิน มีหลายห้อง
มันเงียบใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าถ้าผู้คุมมาไขกุญแจ
ประแจประตูหน้ากุญแจประตูเรือนนอน ผู้ต้องขังต่าง
ซึ่งอยู่ในห้องต่างก็จะได้ยินเสียงกุญแจและเสียงผู้คุมเดินมา
เรียกว่าถ้าเดินมาแล้วก็รู้แล้วว่ามีใครจะได้ประกันตัว
เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นในช่วงเวลาค่ำ
ประกันตัวเนี่ยแน่นอนว่ามาช่วงเย็น
คือถ้าปล่อยตัวเนี่ยเขาปล่อยช่วงเช้า

ถ้าครบแบบครบโทษแล้วเนี่ยก็จะประกาศ
นายคนนั้นนายคนนี้ได้รับการปล่อยตัว
แต่ถ้าเกิดเป็นประกันตัวมาช่วงเย็น
โอ้โหก็เป็นเสียงที่รอคอย
ในห้องเรือนขังเนี่ยเขาจะมีครับ
นอนตรงนี้นะใครนอนตรงนี้มักจะได้ประกันตัว

เพราะที่นอนตรงนี้แบบโอ้โห

เพราะถือว่าที่นอนตรงนี้ใครนอนแล้วโชคดี

ใช่ใครนอนตรงนี้ได้ประกันตัวตลอด

มันจะจริงไงมันก็แล้วพูดเป็นคล้ายกับลักษณะว่าให้กำลังใจ

ทางผู้คุมกรมราชธรรมเดือนมาก็จะมีกุญแจ

เดินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเดินมาคือ
เรือนจำเนี่ยเขาไม่ได้เปิดห้องขัง

ขนาดว่าไม่สบายต้องเอาให้แน่นอน

ระเบียบของกรมราชธรรมไม่ใช่ไปเปิด
เพราะว่าอาจจะเกิดผู้นักโทษอาจจะหนี

มันมีประตูที่ปิดทั้งเรือน

เพราะฉะนั้นได้ยินเสียงกุญแจนี่เหมือนเสียงสวรรค์

บางคนเข้ามาตอนวันนี้
เข้ามาตอนสักประมาณสี่ห้าโมงเข้ามา
พรุ่งนี้ได้ปล่อยตัวแล้ว
ก็มีครับ ประกันตัวได้ไง ก็มี

คือการประกันตัวเนี่ยก็ต้องแล้วแต่สารพิจารณา

เนื่องจากว่ามีปัญหาขัดข้องตรงดีกาต้องห้าม

ก็เลยมีการประกันตัวได้ นะครับอืม
ทีนี้คุณสรยุทธ์ก็ต้องออกมาข้างนอกแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ออกมาข้างนอกมาต่อสู้คดีเพราะว่า

ท้ายแล้วค่ะคุณสรยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ

เป็นการต่อสู้ในสารดีกาเป็นสารสุดท้าย
ลองดูที่คุณสรยุทธ์สัมภาษณ์หน่อยดีไหมครับ
ดีค่ะ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกต่าง
ต้องขอบคุณกระบวนการยุติธรรม
ขอบคุณผู้พิพากษาศาลชั้นต้น
ซึ่งท่าน มีเมตตากรุณาให้ รับรองดีกา ให้คดีของผมเนี่ยนะครับ
เพื่อให้มีโอกาสที่จะไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ในชั้นศาลดีกาต่อไป ตามกฎหมายเนี่ยนะครับ
และรวมถึงขอบคุณสารดีกา
ที่เมตตา อนุญาตให้ประกันตัว

ก็อยู่ข้างในก็ก็
ก็ก็ไม่สบายนะฮะแต่ว่าก็

นะครับแต่ก็ต้องอดทนอยู่ให้ได้
เพราะว่าก็อยู่ในขั้นตอนที่ผมจะต้องเขียนดีกา
เพราะฉะนั้นมันก็ยากลำบากพอสมควรกับการที่จะต้องปรึกษาหาลือกับทนายความ เพื่อที่จะ
เขียนดีกา ให้เสร็จ แล้วก็ ยื่น
เพื่อขอให้สารที่เคยพิพากษาท่านรับรองดีกา
คือเป็นคดีที่ต้องรับรอง อนุญาตให้ฎีกานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะยาก
มันก็ยากสำหรับการที่จะพออยู่ข้างในเนี่ยนะฮะติดอยู่ข้างใน
และสุดท้ายก็ได้ยื่นประกันตัว มีกำหนดการไหมคะว่าจะต้อง
ภายในกี่วันหรือว่า เอ่อได้ปรึกษาทางทนายบ้างหรือยังคะเกี่ยวกับเรื่องการ เขียนต่อไป
มันก็เป็นถ้าเป็นน้องก็คงรู้นะ คือใจหนึ่งก็คงอยากออกให้เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นก็จะต้องยื่นดีการ์ให้เร็วที่สุดเพื่อให้รับรองแล้วก็ยื่นประกันตัว
แต่มันดีกาคือ การพิสูจน์ ครั้งสุดท้ายในชีวิตของของผมแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ดีที่สุดภายใต้ข้อจำกัด
มันก็เลยต้องอดทนที่จะอยู่ข้างในแล้วก็ทำงานข้างในอย่างนี้แหละครับ
ก็คือปรึกษาหาลือกับทนายความ จนกระทั่งเวลาออกมาก็สิบห้าวันพอดีใช่ไหมครับ
แนวทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไม่คิดอะไรเลยนอกจากไปหาแม่ก่อน
นะฮะไม่คิดไม่คิดอะไรเพราะว่าได้ยื่นฎีกาแล้วแล้วก็ ผมยังมีเวลาอีกเล็กน้อยเท่านั้นเอง
ตามกำหนดก็คือภายในสักวัน เพราะผมอยู่ข้างในผมไม่ได้ทำฎีกาแบบ
อาจจะไม่ได้รอบครอบที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาอีกไม่กี่วันสั้น
ที่จะไปดูดีกาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะขอปรับปรุง มันก็มีเวลาสั้นๆ ไม่สามารถที่จะขยายอะไรได้อีกแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณ ศาลชั้นต้น ศาลฎีกาที่ท่านเมตตาในวันนี้และขอบคุณทุกคนที่มา
รอทำข่าวในวันนี้ขออนุญาตไปหาแม่ก่อนนะ ไม่ได้เจอหลายวัน
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ อะก็บอกว่

สดร้อนเลยคุณนิวเพิ่งเมื่อเย็นนี้เอง

นิดเดียวเองพอปล่อยปุ๊บก็จะไปหาแม่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายแล้วครับ
ของคุณสรยุทธ์เนื่องจากเป็นสารดีกาแล้ว

ไม่มีใครรู้หรอกครับยกเว้นว่าคนที่ทำงานใน
กรมราชธรรมในเรือนจำเจ้าหน้าที่ผู้คุมหรือแม้กระทั่งนักโทษเนี่ย
ทุกคนล้วนแต่เคารพสักการะเจ้าพ่อเจตคุบครับ

ที่คุณสรยุทธ์ไหว้อยู่เนี่ยก็คือเจ้าพ่อเจตคุบเป็นที่นับถือ
ของคนคุกของเจ้าหน้าที่ทุกคน
เพราะว่าอย่างนี้ครับคุณนิวเคยไปสารเจ้าพ่อหลักเมืองไหม

เขาจะมีหนึ่งมีพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
มีเจ้าพ่อหอกลองพระการชัยศรี
และเจ้าพ่อเจตคุบเจ้าพ่อเจตคุบเนี่ยก็คือมีลักษณะของ
เทพาลักษณ์ที่จำหลักไว้ด้วยเครื่องไม้ปิดทองทั้งองค์

คือเป็นที่เคารพของชาวราชธรรมทั้งหลาย

คือถือใบลานในมือซ้ายถือใบลาน

ดังนั้น ทางกรมราชธรรมได้จัดสร้างพระเจตคุป
เป็นเทพาลักษณ์รักษาเรือนจำ

ซึ่งจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตยุติธรรม

อารมณ์ใครออกจากคุกเนี่ยก็ต้องไปไหว้แล้วครับ

บอกว่าถ้าลูกหลานติดคุกก็ขอให้ปล่อยนะ

นอกจากขอสารแล้วเนี่ยยังมีสารอีกสารหนึ่ง

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของคุณสรยุทธ์ในวันนี้ก็
น่าจะทำให้แฟนของคุณสรยุทธ์ยิ้มได้บ้างแล้วนะคะ
เราพักกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกหลายเรื่องเลย
ให้ตีแสกหน้ากันค่ะสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสก

เบรกนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องสลดนะคะ
ที่เป็นข่าวมาตั้งแต่เช้าล่ะ
ก็คือแม่ฆ่าลูกที่เป็นออทิสติก
อายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นเพราะเครียด

ว่าชีวิตใครเนี่ยที่บอกว่าลำบาก
ลองดูชีวิตของคนคนนี้สิครับ
เป็นแม่ฆ่าลูกสาวแท้ของตัวเอง
อายุสิบห้าครับแต่เนื่องจากลูกสาวเนี่ยเป็นออทิสติก
แม่ก็ทำงานรับจ้างทำความสะอาดเป็นแม่บ้าน
เงินทองไม่มีผัวก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ลูกคนเดียวก็เห็นว่าลูกเนี่ยลำบากลำบลค่าใช้จ่ายเยอะ
เนื่องจากลูกเนี่ยไปเรียนหนังสือที่ไหนก็ไม่ได้
เพราะว่าปัสสาวะไหลออกตลอด
แม่คนนี้ก็หาวิธีว่าจะปลดปล่อยลูกล่ะครับ
หมายถึงไม่อยากจะให้ลูกจะต้องทุกข์ทนกับภาวะแบบนี้
อยากจะเลี้ยงเพราะว่าไม่มีสตางค์ไม่มีเงินแล้วล่ะ
คิดจะปลดปล่อยลูกก็หาวิธีโดยตลอด ตามข่าว ก็หาวิธีโดยตลอดนะคือพูดง่ายๆว่าจะฆ่าลูกแล้ว ที่จะ ทำให้
ก็เลือกวิธีที่เรียกว่าให้ลูกทรมานน้อยที่สุด
ครับก็ท้ายสุดเนี่ยก็
ไปซื้อเบียร์มากินย้อมใจ
แล้วก็ตอนตีสามเมื่อคืนนี้อยู่ที่แถวแถบจตุจักรนะครับ
ก็ปรากฏว่าเอาผ้าเนี่ยรัดคอลูกสาว

ขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆจนลูกสาวขาดใจนะครับตัวเองก็เอายานอนหลับนะแวเลียมมากิน ยี่สิบสามสิบ เม็ดนะฮะแล้วก็ตบเบียร์เข้าไปอีกหวังว่าจะหลับนะแล้วก็จะฆ่าตัวตายแล้วพูดง่ายๆแต่ดัน ไม่ตาย อาเจียนออกมาเพราะ กินบงกินเบียร์ไปนแต่ก็ อาเจียนออกมา อืมะ
อาเจียนเอายาเนี่ยออกมาแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อตื่นมาก็พบว่าลูกก็เสียชีวิตเสียแล้ว เขาก็เองก็เสียใจนะคะในฐานะคนเป็นแม่ แต่ไม่รู้ จะทำยังไงตัวเขา เนี่ยนะ ร้องห่มร้องไห้
ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนงามวงวาน
นะครับคือนางสาวยนวดี
อาชีพอายุห้าสิบสองอาชีพแม่บ้าน
นะครับนั่งดื่มสุราเบียร์สองขวด
ด้วยอาการซึมเศร้าพูดจาวกวนประมาณว่าแม่เป็นคนเลว
ฆ่าลูกในไส้ลงคอยอมรับกรรม
แม่ต้องติดคุกพร่ำเพลออยู่ข้างกายลูกสาวคือเด็กหญิงชาธิดา
ชาธิชาอายุสิบห้านะครับ
ซึ่งอยู่ในสภาพแน่นิ่งบนเตียงสวมเสื้อยืดสีชมพูนะครับ

ก็เป็นบ้านเช่าสอบถามว่าตนมีอาชีพแม่บ้านนะครับ
แล้วก็มีลูกที่เป็นเด็กออทิสติกมาตั้งแต่เกิด
ปรากฏว่ามีอาการผิดปกตินะครับ
มีประวัติเข้าการรักษาที่สถาบันราชานุกูล
ย่านดินแดงปัสสาวะออกมาโดยตลอด
เรียกไม่สนใจเล่นกับเด็กคนอื่นไม่เป็น

ขณะที่สามีช่วยเลี้ยงก็ปรากฏว่าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด

เสาหลักของครอบครัวมีความเครียดสะสม
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับเห็นข่าวอย่างนี้แล้วเนี่ย
ทำถูก
แหมคุณชูวิทย์มันก็พูดยากนะคะ
ผมคิดว่าไม่ถูกนะครับ
ยังไงเป็นลูกเนี่ยไงก็ต้องเลี้ยงในความคิดผมนะ
ผมคิดว่าในสังคมไทยเป็นสังคมพุทธนะฮะ
คือฆ่าตัวตายเนี่ยก็ยังบอกว่าบาป

การไปฆ่าลูกสาว

ก็มีโรงเรียนนะครับมีโรงเรียนที่สอน
แต่เนื่องจากว่าเป็นแม่บ้านนะ
ความคิดความอ่านก็อาจจะไม่เยอะ

กำลังเงินไม่มีสามีก็ตายไปเสียไม่มีคนช่วย
คิดไปคิดมาหาทางออกไม่เจอนะครับ
งานก็ตกงานไม่มีเงิน
จะกินก็ไม่มีนะฮะก็ต้องมาเลี้ยงลูกสาวอีก
ก็เลยตัดสินใจฆ่าลูกสาวเสียโดยการลัดคอ
แล้วว่าตัวเองเนี่ยก็จะฆ่าตัวตายแต่ก็เพราะเอิญไม่ตาย

ทางตำรวจก็ไปท่านพลตำรวจโท
ก็ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองที่สอนอทุ่งสองห้อง
ค่ะท่านก็บอกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับตัวของผู้
ที่เกาะเหตุก็คือแม่ด้วยว่าป่วยเหมือนกัน
คือแม่ก็ป่วยเป็นโรคประสาท
ในกรณีอย่างนี้ผมก็ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับ
ว่าเขาก็มีกฎหมายนะ
ถ้าผมจำไม่ได้มันก็ไม่รู้มาตราไหน
ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
มีจิตใจ ฟั่นเฟือนไม่ปกติ ไม่ปกติ
ก็สามารถที่จะให้แพทย์ออกใบรับรองมา
นะครับและให้สารพิจารณา

จะยกเว้นโทษตามปวิอาญามาตราหกสิบห้าวักแรก

อันนี้ก็คือจะไม่ได้รับโทษ
เพราะถือว่าอาการสติปัญญาไม่ปกติ

อย่างกรณีนี้ก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าแม่เนี่ย
ตอนที่เกาะเหตุมีสภาพเป็นอย่างไรปกติหรือเปล่า
ติสามพัญญะมีไหม
หรือว่าทำไปด้วยไม่มีสติในขณะนั้น

ปรากฏว่าแพทย์พิสูจน์ได้ว่าจิตฟั่นเฟือนไหม
หรือว่ามีจิตใจตอนนั้นมีความกดดันอย่างสูง
ใดก็แล้วแต่ก็คงจะต้องให้แพทย์

แต่ที่ผมอยากพูดนะคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

นะครับคือเป็นการตายเนี่ย

นะครับแล้วก็ต้องนี่คือการุณฆาต
หรือปรานีละฆาต

อยู่ไปก็มีความทุกข์ทรมาน

ต้องมีสายยงสายยางมีค่าใช้จ่าย

แล้วก็อยู่ไปบางคนก็เป็นผัก

ครับทีนี้การุณฆาตเนี่ย
หรือวิธีการที่ทำให้ตายอย่างสะดวก
เป็นการงดเว้นการช่วยเหลือการรักษา

เพื่อระงับความเจ็บปวดอย่างสาหัส

ก็คือมีทั้งผู้เห็นด้วยและผู้ไม่เห็นด้วยล่ะครับคุณนิวครับ
อันนี้มันคนละกรณีกับที่ เด็กอายุสิบห้าที่แม่ฆ่า
ผมกำลังพูดอีกกรณีหนึ่งคือการที่เจ็บป่วย
การเจ็บป่วยด้วย โรคภัยต่างแล้วครับ โรคภัยต่าง
ก็คือมีเป็นแบ่งประเภทของเจตนาดังนี้ครับคือเจตนาที่จะสมัครใจ
คือผู้ป่วยสมัครใจที่จะไม่ขออยู่แล้วกัน
ครับอันนี้คือต้องรู้ตัวถ้าบางท่านอาจจะบอกว่าแล้วบางคนไม่รู้ตัว
บางคนไม่รู้ตัวก็คือไม่เจตนาล่ะครับบุคคลไม่อยู่ในเจตนาที่จะแสดงได้
ก็ต้องให้ผู้แทนโดยชอบทำก็คือทายาท
อันนี้ผมพูดถึงที่ประเทศเนเทอร์แลนด์นะครับไม่ใช่ประเทศไทยนะฮะ

ผมก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่ารักษณะนี้บางคนก็ไม่อยากอยู่แล้วนะฮะ
ทีนี้เจตนาแสดงเจตนาเลยว่าฉันไม่อยู่นะ
ถ้าจะรักษาฉันมากเนี่ยฉันไม่ต้องการ
ซึ่งแน่นอนครับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็ต้องเป็นผู้วินิจฉัยนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะไปสั่งการเลยนะครับ
ประการที่สองไม่เจตนา
ไม่เจตนานี้ก็คือว่า
ไม่เจตนาก็คือการแสดงโดยผู้ที่เป็นบุตรล่ะครับ
ผู้ที่เป็นทายาทโดยธรรมนะฮะ
ก็เป็นผู้อภิบาลตามกฎหมาย
หรือสารตลอดจนสารอาจพิจารณาให้อำนาจตัดสินใจ
ในการกระทำการุณฆาตแก่บุคคลนั้น
เขาเรียกว่าโดยไม่เจตนา

การการุณฆาตเชิงรับ
เชิงลับก็คือว่าตัดการรักษาแล้ว
เห็นว่าผู้ป่วยไม่มีทางรักษาหายแน่นอน ค่ะ
มีอะไรคะ เป็นยังไง การุณฆาตเชิงรุก
ก็คือเชิงลุกนั่นก็คือการให้การกระทำโดยการให้สารหรือวัตถุใด
เร่งให้ผู้ป่วยถึงแก่การตาย
อันนี้ก็คงจะยากนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือคือหมายความว่าประเทศเรามันประเทศเมืองพุทธอะนะฮะ

เชิงสงบอันนี้ก็หมายความว่ากระทำการโดยหยุดให้ปัจจัย

ให้งดให้น้ำงดให้อาหารงดให้ยา
ถูกต้องครับ ครับทีนี้มาดูมาตราสิบสองของพรบสุขภาพแห่งชาติ ให้ไปอย่างสงบเองอย่างนี้
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของเราเนี่ยฮะบุคคลมีสิทธิทำหน้าทำหนังสือแสดงเจตนา
ไม่ประสงค์จะรับการบริการสาธารณสุขที่เป็นไปเพื่อยืดการตายในวาระสุดท้ายของชีวิตตน
เพื่อยุติการทรมานจากการเจ็บป่วยได้

ไว้ก่อนละ ว่าไม่ประสงค์จะรับการบริการทางสาธารณสุขใด อืม ค่ะ
มันมีรายละเอียดหรือว่าข้อแตกต่างกับตัว
มีครับคือแตกต่างกับการุณฆาต
ต้องเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตจริง
ต้องตีความให้ชัดเจนว่าเป็นการยุติการทรมานจากการเจ็บป่วยนะครับ

ไม่ใช่การุณฆาตช่วยให้ผู้อื่นฆ่าตัวตาย
หรือทำให้ตายในขณะที่ผู้ป่วยยังมีสติ
และยังไม่ถึงวาระสุดท้ายในชีวิต
คือเรื่องนี้ผมอยากมีการแสดงความคิดเห็นกันมาอย่างหลากหลาย
มาตราสิบสองเนี่ยบางท่านเห็นด้วยบางท่านไม่เห็นด้วย
บางคนก็บอกว่า คือการุณฆาตเนี่ยกับ

หนังสือแสดงเจตจำนงเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคุณนิว

เพราะว่าการแสดงหนังสือเจตจำนงเนี่ยคือหมายความว่า
ถ้าฉันเป็นอะไรไปเนี่ยฉันไม่ต้องการที่จะได้รับการรักษา

แต่ว่าการุณฆาตเนี่ยอาจจะเป็นผู้อื่นตัดสินใจแทนเราก็ได้
ซึ่งมีคนต่อว่าว่าหมอนะฮะ
ก็คือหมอพรทิพย์นี่แหละบอกว่าอย่างนี้ใครจะตัดสิน
บางครั้งหมออาจจะตัดสินผิดพลาดก็ได้
ต้องให้โอกาสของคนที่เจ็บป่วยอยู่
อาจจะมียารักษาหรืออาจจะตัดสินวินิจฉัยผิด

ขึ้นในต่างประเทศเนี่ยการุณฆาตเนี่ยมีครับ
เห็นแล้วต่อไปแล้วว่าอยู่ต่อไปไม่ไหว
อยู่ต่อไปแล้วเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าทุกข์ทรมาน

เขาบอกว่าอย่างนี้ครับในหนังสือเล่มนี้นะ
เป็นหนังสือที่แสดงถึงความหมายของการตายดี

ก็จะบอกไว้ว่าเราต้องพยายามบอกว่า

ยื้อชีวิตไปก็ไม่มีประโยชน์ยังทรมานคนป่วยมากขึ้น
สู้เอาเวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตมาล่ำลาสั่งเสีย
ส่งกันสู่จุดหมายปลายทางดีกว่า
เพราะบางครั้งญาติที่ยื้อชีวิตผู้ป่วยอาจลืมไปว่า
นี่คือโอกาสทองที่หาไม่ได้อีกแล้ว

คือตายอยู่ที่บ้าน จับมือนะครับ ลูกเมียนะสั่งเสีย
ดีกว่าที่จะไปตายในโรงพยาบาล
ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมีสายยางระโยงระยางไม่รู้ตัว
นี่ก็คือการให้โอกาสของผู้ที่ป่วย
ผู้ที่ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตจริงในการที่จะตัดสินใจครับ
ค่ะถ้าเป็นกรณีที่มีการยินยอมกันทุกฝ่ายแบบนี้
ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องผิดอะไร ไม่ผิดฮะในมสิบสอง
ของพรบสุขภาพแห่งชาติ
ถือว่าวันนี้เราได้เพิ่มเติมเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการตายเนอะ
จากกรณีสลดใจแม่ฆ่าลูกนะคะ
ก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องราวแบบนี้กับใครทั้งนั้นแหละ
เอาล่ะพักกันก่อนคุณผู้ชมช่วงหน้ามาสยบภัยรีกันสักครู่เดียว
ตีแสกหน้า ชื่อชูวิทย์ตีแสกหน้ารอคุณผู้ชมอยู่นะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เราจะคุยกันเรื่องของการ
ปฏิบัติการชายสยบภัยรี หกสิบทับหก แล้วนะคะ
ตามมาตลอดตั้งแต่เรื่องของ หกสิบทับ
จับกลุ่มนายไซสนะแล้วก็เครือข่ายต่าง

จบครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องยาเสพติดเนี่ยหยุดไม่ได้
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ก็เริ่มต้นชัยยะสยบภัยรีหกสิบทับหก
ก็แสดงว่ามาตั้งแต่หนึ่งยันหกแล้ว
ครั้งที่หกนี่ไปที่คาซ่าวิลล่าบ้านหรู
นะครับระดับหลังนึงเนี่ยห้าล้านสิบล้าน
แล้วปรากฏว่าเข้าไปก็ไปจับ
ตามหมายจับคือในเอกอ้วน
ไอ้เอกอ้วนเนี่ยมีประวัติคดีเก่าฮะ
ยาบ้าสี่พันเมตรเมื่อปีสี่เจ็ด
ต่อสู้คดีมาจนกระทั่งดีกาปีห้าห้าหลุดฮะ

อยู่ไปแปดปีเจ็ดปีต่อสู้คดีจนหลุด
เอกอ้วนออกมาปรากฏว่าเข้าไปเนี่ย

ออกจากคุกมาเป็นระดับปริญญาตรี
หมายถึงความเชี่ยวชาญในการค้ายาคือมันเข้าไปเนี่ยมันสี่พันไง

ออกมามันกลายเป็นค้ายาสี่ล้านเมตร

คือเอกอ้วนเนี่ยไปจับที่คาซ่านอนกกเมียอยู่

เข้าไปเนี่ยคุณนิวรู้ไหมว่าตกใจ
คือเงินเนี่ยวางอยู่ทั่วเลย
บนตู้เย็นในครัวโซฟา
มีมันแสนสองแสนเงินสดนี่วางอยู่ทั่วบ้าน
เห็นว่ามีรถ และก็มีตู้เซฟ มีตู้เซฟ
อันนี้หรือเปล่าคะใช่ครับทางตำรวจก็ไปเรียกช่างมาเปิดแล้วครับ
พอเปิดเข้าไปก็ไปเจอสมุดบัญชีเล่มหนึ่งไม่ใช่ชื่อไอ้เอก
แต่ปรากฏว่าเป็นชื่อของวินมอเตอร์ไซค์คือไอ้นี่ฉลาด
มันใช้วิธีการเนี่ยไม่เอาเงินเข้าบัญชี
ไม่ให้มีบัญชีเคลื่อนไหวให้คนอื่นเข้าให้

ไม่ไปพูดง่ายว่าสมุดบัญชีคุณไม่ไปอัปเดต

ไปอัปเดตบัญชีแปดปีนะครับ
ปรากฏว่าไปอัปเดตทีเดียวเนี่ยมีเงินเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้าล้านเนี่ย มีเงินมีเงินเข้าเนี่ยตลอด
ปรากฏว่าทางตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจพบหลักฐานต่างนะครับ
คือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมียา

แล้วมันตำรวจมันจะจับยังไง
ก็มันมีธุรกรรมทางการเงินที่แสดงว่าไอ้อ้วน
ไอ้เอกอ้วนเนี่ย ไอ้อ้วนยังทำอะไร ทำมาหากินอะไร ปรากฏว่าไม่ได้ทำอะไร ค่ะ อืม
แล้วเงินเข้ามาเป็นร้อยล้านเนี่ยที่ไหนเอาที่ไหนมา

ต้องสอบไปสอบมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไอ้ชัยชนะมียาไหม?

นะครับแล้วตอนนี้เป็นยังไงก็ยังโดนขังอยู่นะครับ
ตอนหลังถึงแม้จะสู้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้เอกอ้วนไม่มียานะครับ
แต่ที่ปรากฏว่าผมไปเจอมาเนี่ยวันสองวันนี้ก็เจออีกครับ
ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายฮะ
คือเดี๋ยวนี้ชักเครือข่ายเขาเรียกเครือข่ายพิตตี้
หมายถึงใช้สาวพริตตี้มาเป็นผู้
สาวพิตตี้ดูดิดูเอาหน้าตาขึ้นมาดูสิหน้าตาอย่างนี้
ไหน ไหนไหนมาเป็น คนขนยาได้ไงน่าดูหน้าได้เลยครับ
หน้าตาสาวสวยเขาเรียกว่าพิตตี้ขนยา
กลุ่มพิตตี้เนี่ยนะฮะเริ่มไปแล้วปรากฏว่าไปที่อำเภอพาน
ค่ะไปรับยา อำเภอพานที่
เชียงรายนะไปเอายามา
นะนี่ใช่ไหมคุณชูวิทย์เนี่ยคนนั่ง
นั่นแหละนะอันนี้ เพื่อนเขาชื่อ นางสาวนางสาวเอ่อ

นางสาวอ นะฮะนางสาวอโดนตำรวจที่ที่ด่านจับ

แสนเมตรบอกว่าอ๋อมีเพื่อนชื่อสุ
คนนี้ชื่อสุนะมีเพื่อนชื่อสุอายุอนามก็ใกล้เคียงกันนะฮะ
ปรากฏว่ากำลังขนยาที่เลยที่แพร่
จังหวัดแพร่ค่ะ ที่แพร่กำลังเข้าที่อุตรดิษฐ์

จับยาได้อีก แปดหมื่นหกพัน เมตร
ใช่ค่ะเป็นยาบ้าแล้วก็มีไอซ์อีกด้วยนะ
ไอซ์อีกสิบสาม สิบสี่โลนะฮะปรากฏว่าโบกอีก
คือพวกนี้มันมีมาตราร้อยทับสอง ค่ะ

จะได้ขอลดโทษได้ จะได้ขอลดโทษได้
พวกนี้ก็พอโดนจับปุ๊บก็บอกหมดแล้วครับมีใครบ้าง
ใครที่เกี่ยวข้อง นางสาวอก็บอกว่านางสาวสุ
นางสาวสุก็บอกว่ามีอีกคนนึงนางสาวเกรด
ก็คือมีไอมีออ่าง มีสอเสือ มีสอเสือ
แล้วก็มีเกรดกไก่ปรากฏว่านางสาวเกรดเนี่ย
ค้ายาเนี่ยปรากฏว่าค้าพร้อมกับแม่
คือลูกสาวกับแม่ทำพร้อมกันไปถูกจับนะอยู่ที่เชียงราย
ปรากฏว่ามีคอนโดอยู่ที่ปฐุมธานีคลองหนึ่งเนี่ยแหละครับ
ที่คอนโดตรงรังสิตเนี่ย
ค้นเข้าไปในบ้าน ปรากฏว่าเจอ
ไปเจออีกสองแสนเมตร รวมทั้งหมดในงานนี้ได้ไปกว่าสามแสนเมตรนะฮะ
สามแสนเมตรยาไออีกสิบสามโล
ถามว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีอาชีพพริตตี้ขนยา
เพราะอะไรคุณนิวคุณนิวเวลาเจอด่านเนี่ย
ด่านร้อยทั้งร้อยนี่เป็นตำรวจอะไร ตำรวจผู้ชาย ผู้ชาย
จะเจอพริตตี้สาวเปิดกระจกมาว่ายังไงคะคุณตำ
วจคุณตำรวจเป็นยังไงคะสบายดี
ตำรวจยืนงงไงว่าหน้าตาสาวสวยอย่างนี้ก็ไม่มี
พฤติการที่จะไปขนยาถูกไหมไอ้คนขนยานี่เข้าไปแล้ว
มันท่าทางมันโอ้โหมันหลุกหลีกมันอะไร
แต่ปรากฏว่าไอ้พวกนี้เนี่ยนิ่งและยิ้มยิ้มสู้อย่างเดียว
ยิ้มไปยิ้มมาตำรวจก็เอ๊ะไม่มีอะไร น่าจะมีอะไร
แต่ปรากฏว่าไปเจอที่ยายอที่อำเภอพานผิดสังเกต
พอเห็นผิดสังเกตปุ้งก็เลยมาค้นบอกโอ้โหข้างหลังนี่เป็นมัดมัด
คือหลังรถ หลังรถนะเปิดเข้ามาซ่อนอยู่ข้างใน
ก็ปรากฏว่าทั้งสองคนนี้เขาก็บอกว่าเขารับจ้างขนนะ
เขาเป็นของเขาบอกว่าเป็นของนางสาวกอ
นางสาวกอที่ไปจับได้พร้อมแม่ลูกเนี่ยนะเขาได้รับค่าจ้างมาสองหมื่น
สองหมื่นเขาให้ล่วงหน้ามาหมื่นนึงอีกหมื่นนึงให้ขนไปที่ปฐุม
จากที่เชียงรายเนี่ยนะขนไปถึงที่ปฐุมก็ได้อีกหมื่นนึงรวมสองหมื่น
สองหมื่นเนี่ยขนไปแสนคนนี้ขนไปแปดหมื่นหกพันเมตร
คนนี้ขนไปแสนเมตรส่วนพอไปถึงนางสาวกอ
แล้วก็แม่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนะรถนี่เขามายืมไปขับ
ไม่ได้ไปให้ขนยาเลยอ้าวตำรวจก็เลยตามไปค้นที่แฟลตไง
ถามว่าลักษณะอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ตั้งใจไม่ตั้งใจ
รู้อยู่นะรับเงินเข้ามาสองหมื่น
ในคุกเนี่ยผมเจออยู่เรื่อยครับ มีครั้งหนึ่งผมเจอ ค่ะ
คนนี้ฮะเพราะว่าผมอยู่โรงพยาบาลปรากฏว่าเด็กผู้หญิงคนนี้
เพิ่งจบยังไม่ได้จบฮะปริญญาตรีเรียนอยู่ปี๓
ผมถามว่าหน้าตาสาวเนี่ยทำไมไปโดนคดียา
ปรากฏว่าโดนแฟนหลอกให้มาขนยาก็เป็นพริตตี้เหมือนกัน
ทำงานเป็นพริตตี้ฮะแต่ว่าไปกับแฟนแล้วแฟนเนี่ยเป็นผู้ชาย
ก็บอกว่าวันนี้ไม่อยากขับรถให้เธอช่วยขับหน่อย
เพราะว่าเวลาผ่านด่านเนี่ยผู้หญิงขับแล้วมันดูหน้ามันแปลกนะครับ
พอผู้หญิงไปขับว่าตำรวจเขาก็ไม่ได้บางทีไปหยุดเพราะว่าเห็นว่าเป็นผู้หญิง
ก็ดูไม่น่าจะมีพิษภัยอะไรครับแต่ครั้งนี้ปรากฏว่าโดน
ด่านค้นพอค้นไปค้นมาไปเจอยาบ้าอยู่ข้างหลังนี่โอ้โห
ก็เลย สามสี่สิบมัดมัดละสองพันก็โดนไปเป็นแสนติดคุกฮะ
โดนคุกตลอดชีวิตทั้งที่ผู้หญิงก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ทีนี้เวลาโดนจับพร้อมยากับโดนจับไม่พร้อมยาเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาที่จะต้องต่อสู้
ต้องพิสูจน์ให้ได้ฮะอย่างกรณีของไอ้เอกเนี่ย เจอเงินเนี่ยเป็นร้อยล้านสองร้อยล้านนะ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอยาครับ อันนี้ก็ต้องพิสูจน์ล่ะ
ต้องพิสูจน์ครับว่าไอ้เงินที่ได้มาเนี่ยจะพิสูจน์ออกมาว่าหามาได้อย่างไร
ทำมาหากินอะไรแต่พวกที่เจอพร้อมยานี่จบครับ จบชีวิตครับ ดิ้นยากนะคะ
พริตตี้แทนที่จะมีอนาคตนะครับจะเจอกับผู้ชายคือคนที่ผมเจอในคุกเนี่ย

เป็นยังไงคะ ท้ายสุดแล้วเขาโดนสารตัดลงตลอดชีวิต
ก็คือจำคุกตลอดชีวิตจำคุกตลอดชีวิต
หมดอนาคตหมดชีวิตจบเลยครับ
จากที่เรียนหนังสืออยู่จากที่เคยที่จะฟาดหวังไว้ว่าจะมีครอบครัวมีชีวิต

คุณชุวิตค่ะมันเป็นอะไรที่เหนื่อยใจเหลือเกินกับเรื่องของยาเสพ
เรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันไม่มีวันจบฮะ

วันนี้เราลากันก่อนสวัสดีค่ะ